กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาว่ากันด้วยเรื่องคู่รักคู่กิ๊กกันในวงการบันเทิง
คู่จิ้นหลายคนจริงมันมีหลายคู่นะ
ที่ทั้งเปิดตัวแบบเต็มที่บางคนก็ยังกักสถานะกันอยู่

หลายคนที่ยังจิ้นกันอยู่อย่างคู่ณเดชนยายาเนี่ยจิ้นกันนานแล้วนะ
ก็อาจจะยังไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์
แต่จะบอกว่าจริงเปิดไปเถอะคุณผู้ชม
คู่ที่เปิดแล้วแฮปปี้รับงานรับทรัพย์ก็มี
ไปดูกันดีกว่าว่ามีคู่ไหนกันบ้างค่ะ
เริ่มด้วยเส้นทางรักของนางเอกเบอร์หนึ่งวิกหมอชิดกบสุวนันท์
ก็เริ่มบ่มเพาะความรักกับพระเอกหน้าใหม่บรุ๊คดนุพร
ตอนนั้นที่เจ้าแม่วิกเจ็ดสีจับมาประกบให้เป็นพระนางคู่กัน

เล่นละครเรื่องเดียวนะคะก็มีกระแสข่าวกิ๊กกักกันเลย
ซึ่งก็สมัยนั้นก็ดูแล้วล่ะไม่ใช่แค่รักโปรโมท
อีกทั้งแฟนละครก็เชียร์ให้คู่ขวัญกลายเป็นคู่รัก
ยิ่งทำให้กระแสตอนนั้นกระแสดีมากมีผลงานอย่างต่อเนื่อง
ในที่สุดค่ะก็มีข่าวดีเข้าสู่ประตูวิวากัน

จนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมครองรักกันมาถึงสิบแปดปีแล้ว
แล้วก็มีโซ่ทองคล้องใจถึงสองคนก็คือน้องนาดากับน้องนาดลนั่นเองนะคะ

แนเค้กเขมมะนิดและเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
จากคู่จิ้นในละครก็ก่อเกิดเป็นความรักนอกจอนะคะ
แม้ว่าตอนเลิกราเนี่ยจะบอกว่าเป็นแค่พี่น้องกัน

แต่ถ้าว่าตอนที่คบหาการกระทำก็สำคัญกว่าคำพูดเขาบอก

จับคู่เล่นละครก็ยิ่งช่วยกันโกยเรตติ้ง
แล้วก็ยังโกยงานรับทรัพย์ไม่แพ้คู่ไหนเลยทีเดียวค่ะ
หมากคิมก็จับคู่เล่นละครกันมาหลายเรื่องเลย
แต่ว่ากระแสคู่จิ้นมาแรงหนักมากในละครต้นรักริมรั้วนั่นเอง
ก็เล่นกันไปเล่นกันมาไม่ใช่แค่ในละครค่ะ
เพราะว่าละครจบแต่ว่าต้นรักของทั้งคู่เนี่ยเกิดขึ้นจริงนะคะ
จากคู่จิ้นก็เลยกลายเป็นคู่จริงในวันนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ สมัยก่อนเขาไม่มีคำว่าคู่จิ้น
เขาก็จะมีแบบคู่ขวัญอะไรแบบนี้เนอะ
เวลามีผลงานด้วยกันคนก็จะชอบจินตราสันติสุข
พอยังเคยได้ยินนวรัฐทูลฮิรันนี่ไกลมากนะ ไม่
คือมันไม่มีคำว่าคู่ จิ้นไง แต่เหมือนกับว่าเป็นคู่ขวัญ เสร็จแล้วก็เลือก
นี่พอมีผลงานด้วยกันคนก็จะชอบไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแฟนกัน